อะอีกหนึ่งเรื่องที่คราวนี้คิดว่าน่าจะต้องเป็นเรื่องสำคัญที่

สำหรับสถานการณ์น้ำในแม่น้ำโขงที่ตอนนี้เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
หลายพื้นที่ได้รับผลกระทบกันไปแล้วนะคะ
ระดับน้ำในแม่น้ำโขงที่เพิ่มสูงขึ้นเนี่ยเอ่อล้นตลิ่ง
เข้าท่วมพื้นที่การเกษตรในสามพื้นที่สามอำเภอของจังหวัดบึงกาฬ
ทั้งอำเภอบึงโขลงหลงบุงคล้าแล้วก็อำเภอเมืองนะคะ
พื้นที่นี่น้ำท่วมสูงกว่าสองเมตร
ระดับน้ำหนุนเข้าไปตามลำน้ำสาขาทำให้เกิดน้ำเอิดท่วมถนน
เข้าออกหมู่บ้านบ้านเทพมีชัยตำบลหนองเดินในอำเภอบุงคล้าอีก
ระดับน้ำสูงกว่า สามสิบ เซนติเมตร ระยะทางกว่า สามร้อย เมตร
รถเล็กสัญจรลำบากมากนะคะ
นายนิรัติพงศิษฐิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ
พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำท่วม
และวางแผนการป้องกันและช่วยเหลือประชาชน
ซึ่งการระบายน้ำในพื้นที่ชุมชนถือว่ายังทำได้ดีค่ะ
แต่ตามหนองน้ำต่างยังระบายได้ช้าอยู่
เพราะว่าน้ำโขงหนุนสูงทำให้น้ำไหลย้อนกลับเข้ามาท่วม

ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดก็รายงานมานะคะว่า
ตอนนี้พบพื้นที่ได้รับผลกระทบแล้ว สี่ อำเภอ หก ตำบล ยี่สิบหก หมู่บ้าน
พื้นที่การเกษตรที่ถูกน้ำท่วมตอนนี้กว่า สามพัน ไร่แล้ว

ทางจังหวัดได้ประกาศเขตพื้นที่ประสบภัยเอ่อประกาศเป็นเขตพื้นที่ประสบสาธารณภัยไปแล้วสองอำเภอ
คือบุงคล้าแล้วก็อำเภอเมืองนะคะ
ส่วนที่จังหวัดหนองคายค่ะระดับน้ำยังคงมีปริมาณสูง

โดยอุทธกวิทยาหนองคายกรมทรัพยากรน้ำ
รายงานระดับน้ำวันนี้อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้าสอง เมตร

แต่ยังต่ำกว่าตลิ่งหกสิบแปดเซนติเมตรนะคะ

ส่วนระดับน้ำทางตอนเหนือที่สถานีเชียงคาญจังหวัดเลย
วันนี้เพิ่มขึ้นอีกสี่สิบสี่เซนติเมตร
และมวลน้ำก้อนนี้จะไหลมาถึงจังหวัดน้องคายภาย

ซึ่งก็จะมีพื้นที่การเกษตรริมแม่น้ำโขง

ในเขตอำเภอท่าบ่อและอำเภอเมือง

นายรณชัยจิตวิเศษผู้ว่าราชการจังหวัดน้องคาย

ติดตามสถานการณ์น้ำโขงอย่างใกล้ชิด

โดยเฉพาะในพื้นที่เสี่ยงที่อยู่ริมแม่น้ำทุกสาย

แล้วก็ให้เฝ้าระวังระดับน้ำตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะคะ